มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะต่อเนื่อง
ปีใหม่ที่ผ่านมามีผู้ชายสองคนนะคะขี่รถจักรยานยนต์
กลับจากเที่ยวงานกาชาติปีใหม่ที่จังหวัดระยองคืนสุดท้ายเลย
ทีนี้รถยนต์รถจักรยานยนต์แห่โค้งไปชนป้ายบอกทาง
ซึ่งเป็นการบอกความเร็วเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะ

นี่เป็นสภาพกองเลือดนะคะอยู่เต็มถนนเลยจากอุบัติเหตุรถหลุดโค้ง
ชนป้ายบอกความเร็วที่บริเวณหน้าสารอุทธรภาคที่สองก่อนถึงทางโค้ง
เขาบอกว่าชื่อทางโค้งคือทางโค้งผีสิงร้อยศพ
บนถนนสุขุมวิทย์ตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง
จากการสอบสวนคาดว่าทั้งสองคนซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตออกจาก
งานวันพระเจ้าตากศิลปมหาราชและงานกาชาติของระยองที่สนามกีฬาจังหวัดระยอง

ขี่รถซ้อนกันมาด้วยความเร็วสูงเพื่อที่จะกลับบ้านพัก
หลังจากนั้นนะคะเสียหลักหลุดโค้ง
พุ่งชนป้ายบอกความเร็วดังกล่าวจนเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะ
ส่วนนี้เป็นสภาพรถที่พุ่งตกร่องกลางถนนนะคะ
เป็นถนนระหว่างช่องทางด่วนกับช่องทางคู่ขนานกิโลเมตรที่สามสิบห้าถนน
พหนโยธินขาเข้าตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถรวมทั้งหมด ห้า คน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
สอบถามผู้บาดเจ็บบอกว่าเดินทางมาจากอุทัยธานีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ

จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้พหลโยธินขาเข้ามีรถติดยาวหลายกิโลเมตรเลยค่ะ

ก็คือเจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
ถูกเฉียวชนหน้าจุดตรวจสพคลองเต็งในอำเภอเมืองตรังค่ะ
หลังจากนั้นคนที่ถูกปั๊มหัวใจเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทำให้จังหวัดตรังไม่สามารถรักษาตำแหน่งจังหวัดที่ไม่เกิดอุบัติเหตุเป็นศูนย์ได้
ทั้งที่เหลือเจ็ดวันอันตรายแค่สามชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะครับ

ตอนเกิดเหตุมีรถกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว
เฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ที่มีสองสามีพันรยาเขาซ้อนกันมาด้วยความแรง
ก่อนที่รถกระบะหลบหนีไป
ทั้งสองสามีภรรยาหลังจากถูกเฉียวชนนะคะ
รถจักรยานยนต์ทันไหลกระเด็นไปชนเข้ากับรถกระบะอีกหนึ่งคันที่วิ่งสวนมา
แล้วก็ถูกลากเป็นทางยาวประมาณ แปดสิบ เมตร เข้าไปอยู่ใต้ท้องรถที่วิ่งมาอีกหนึ่งคัน
ทำให้สามีเนี่ยเสียชีวิตส่วนภรรยาบาดเจ็บสาหัสและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ ครับ